คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู

จับยามสามแต้มนะ วันนี้อาจจะดูแบบดูปากสั่นๆนิดนึงฮะน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะแขกรับเชิญหญิง เฮ้ยไม่ใช่คนแรกเป็นคน ที่สองแต่ว่าแหมวันนี้ ครับผมอะไรคะ จ้ะครับไม่ใช่คนแรก คนแรกเหรอ
จับยามสามแต้มตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
เพราะว่าอาทิตย์นี้ครับเป็นศึกใหญ่ครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมช เราเลยต้องเชิญ โอ้โห
กูรูเชลซีอันดับต้นของเมืองไทย
คุณผู้ชมจริงๆแล้วเหตุผลก็คือว่า จะเรียกดิฉันมาจะมาแบบมาขิงมาข่าเพราะว่าผลงานทีมดิฉันไม่ค่อยดี จะเรียกมาแบบว่าเออมาหัวเราะมากดขำมากดย่ำกดยีครับ
อันนี้รู้สึกว่าเหตุผลที่แท้จริงเป็นเช่นนั้นค่ะ เออโอ้เดี๋ยวยังยัง

มาพูดนะคะอันนี้อยากบอกอยากฝากคติเตือนใจกับทุกๆคนไว้ว่า

ถ้าเพื่อนเราอะมันรักดีมันเป็นเพื่อนรักมันอยู่ด้วยกันแบบ you never walk alone ถ้ามันแบบว่า

กับเราหรือว่าแพ้ไปเพื่อจะอยู่กับเรา ข้ามหัวเราไปอย่างเงี้ย อันนี้ต้อง unfriend อย่าไปนับเพื่อน ไม่ไม่นับเพื่อน
แล้วเหรอ แซงนิดแซงนิดเดียวไม่ได้ ไม่นับเพื่อน You never walk with me. ไม่ได้ โอเคครับก็วันนี้ก็ปิดรายการไปเท่านี้ เอาเหรอ น้อยใจ เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแหม เขาน้อยใจไป นิดหน่อยนี่คุณก็อย่าเพิ่ง
ก่อนต้องถามก่อนว่าน้องเชอรี่ เชียร์เชลซีนี่ตั้งแต่ เมื่อไหร่ยังไง
เชียร์เชลซีสมัยยุคโชเซ่มูรินโญ่
กับเชลซีการคุมทีมของโชเซ่ มูริน โญ่ โชเซ่ มูริน โญ่

เชลซีนำอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์

ถ้ามันเลอะอย่างนี้แล้วก็คือเชลซีก็ชนะจริงๆแต่ว่า

มันไม่ใช่มารยาทของโค้ชฟุตบอลที่จะทำ

ชอบดูฟุตบอลอยู่แล้วแต่มันเริ่มตรงจุดที่ว่า

แต่พอเริ่มจากตรงนั้นแล้วพอทำให้เราได้ดูเชลซีบ่อย

พอหลังจากนั้นมาเราก็ดูเชลซีมา
แล้วก็ทำจับพัดจับผลูท่าไหนไม่รู้

พอมูรินโญ่ bye bye ไปแล้วเราก็
กูจะตามมูรินโญ่ไปหรือจะอยู่กับทีมดี
แต่ช่วงแรกต้องบอกว่าด้วยถึงแม้เราจะดูบอลเป็นแต่เราไม่ได้ดูลึก
แพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เริ่มจากพอเราชอบแล้วเราก็ศึกษาดู
เริ่มดูลึกขึ้นก็คือเริ่มลงไปในน้ำ อ่าตอนแรกตอนแรก

อันนี้เริ่มสกูบ้าเริ่มอะไรแล้วเริ่มจริงจังแล้ว
ก็ดูลึกขึ้นดูถึงแท็กติกดูถึงวิเคราะห์ตัวผู้เล่นต่าง อ่า
ก็ก็เรียกว่าพัฒนาตัวเองเรื่อย จ้ะ
อะแมทนี้คุณเชอรี่มองว่าไงก่อน

ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ไม่ได้เสียเนาะ

ใครก็ได้กลัวทุกทีม นี่

เพราะว่ามันไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมาก

ซึ่งถ้ามองว่าถ้าถ้านัดเนี้ยไม่แน่ใจว่านัดกับสเปอร์นะน่าจะเจอว่าไม่น่าทันว่ากองเต้จะกลับมา
แต่น่าจะเป็นเลขสองที่ที่เชลซีจะเตะกับดอร์ทมุนด์ เต้จะกลับมาได้ ครับ อาจจะนะ
วันที่เตะกับท็อตท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วก็เสมอ สองสอง วันนั้นมีกองเต้ และเป็นสาเหตุที่ทำให้กองเต้เจ็บ อืม โอ้
นี่ไง อยู่ดีก็ขึ้นเว้ย ได้ขอเปลี่ยนละเปลี่ยนอารมณ์ละแป๊บนึง
โอเค กลับมากลับมากลับมากลับมากลับมากลับมา เหมือนไบโพล่านัดนี้ที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ล่ะ
ค่ะ จ้ะ ก็บอกเลยว่า จะกินไก่ให้อร่อยเลยค่ะ สิงโตจะกินไก่ จะอาจจะแพ้อาจจะเสมอมา
เขามั่นใจ ชนะ ชนะเยอะซะด้วย ชนะ ขาด ซะด้วย มุมมอง ของ เออเพราะว่าทำให้ เสีย ตรง อ่าถ้าผมมองนี่อันนี้คือเป็น อันนี้ความคิดมุมมองของหนู
แค้นแล้วก็แต่ถ้าเป็นมุมมองเนี่ยถ้าพูดทางรูปเกมแล้วเนี่ย มันก็ มันก็เสมออะคิดว่าคิด ว่ามันมันก็จะไปออกเสมอซะอะไรอย่างเงี้ย เอาเอา ต้อง เอาเคนให้อยู่อะเออแต่ว่าตอนตอนเนี้ยสเปอร์ก็ลุ่มลุ่มดอนดอน จ้ะ อืม อ่าเพราะส เปอร์ก็น่ะ อืม เออเคนเนาะ อืม อ่าก็ ก็ อ่าใช่ใช่
ไม่ได้ดีไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่ง
โกของเขาอะฮิวโกยูอาริสน่ะก็เจ็บอีก อ่า
ตัวสำรองที่มาทดแทนก็ ก็ไม่ได้แทนกันได้อะ ยังไม่ได้แทน
ถึงแม้ยอริสเขาพลาดบ่อยจริงนะ แต่ผม คิดว่า เขาก็มีความชัวร์ ค่ะ อืม
ก็ชัวร์กว่า ก็เขาก็เป็นมือหนึ่งอะยังไงก็ต้องชัวร์กว่า ประสบการณ์เขา
เลยดีกว่า มาทำนายไทยทักกันเลยดีกว่า
ว่าแมชนี้เนี่ยสเปอร์กับเชลซีเนี่ย ดวงใครจะแข็งกว่ากัน
และดวงใครจะมีเฮในนัดนี้อะผมคลี่ไพ่มาแล้วเดี๋ยวเราจะมา

เอาไพ่สเปอร์เราจะเลือกสเปอร์สามใบ

เปรียบเทียบกันเลยว่าแนวโน้มรูปเกมในแมชนี้เนี่ย

เรามาวัดกันทีละใบว่าดวงใครจะแข็งกว่ากัน

อุ้ย นั่นแน่นั่นแน่ ข้าแต่ เทพเจ้าแห่งสภาสแ โอ้โห

มือกันด้วย สาธุ อ่า

อะหยิบมาจานหนึ่งใบอะ

สรุปกูเป็นหมอดูหรือเขาเป็นหมอดู

ไพ่สเปอร์ได้ห้าเหรียญ อืม
ความหมายของไพ่ห้าเหรียญนะครับคือ

ความเหนื่อยยากรำเคน

อาจจะมีอุบัติเหตุ

อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างก่อนเกมก็ได้
หรือการเตรียมพร้อมเขาไม่ค่อยดี

ทำไมเรา เราเล่นแรงเราเล่นแรงตลอดเลย นะครับ
ผู้อย่างรู้โชคชะตาฟ้าดินฟ้าลิขิต
ถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาฟุตบอลนะ
คือเชลซีอะเขาเป็นผู้รอบรู้เขาน่าจะ
เหมือนเขาเรียกว่า เขาน่าจะอ่าถ้ามองอย่างนี้เขาก็น่าจะแบบคาดการณ์คาดคะเนได้ว่านัดเนี้ย เดาแผนได้อย่างเงี้ยเหรอ

มีกลวิธีในการจัดแผนในนัดนี้ งั้น
ไพ่ใบนี้ถามว่ารู้ไหมแบบเหมือนมีความรู้แต่เอาตัวรอดไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ไพ่ใบแรกของทั้งสเปอร์และเชลซีเปิดมาละ เรามาดู ไพ่ที่สอง เหมือนเช ลซีจะ ดีกว่าอยู่

ตัวรอดไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง โอเค เอาเปิดใบที่สองกัน เรามาดู ใบที่สองกันเลยดีกว่า

โอ้ยคือเล่นอืดเล่นเอื่อย
จะบอก อ่าอ่าคุณเชอรี่พูดมาถูก จะแบบเขาเรียก แบบ อ่านี่เป็น
จะมีความต่อนยอนเฉย
หรือเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือ
หรือว่าเขาจะซื้อตัวเทนต์อเล็กซันเดอร์อาโนไป
มันปิดหน้าหนาวไปแล้วตลาดหน้าหนาวไปแล้ว
พูดจาเหมือนมีเซนส์ในทีม

คือเขาหากรรมวิธีหรือหาแผนลับ
แผนเด็ดของเขาซึ่งอาจจะมาช้าก็ได้ อืม

ความแบบความสามัคคีความแบบมี passion ในเกม

กำลังใจมาดีพร้อมลุยพร้อมสู้
พร้อมกินไก่อะนัดนี้เนี่ย เฮ้ย พี่
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าก่อนก่อนแบบก่อนเกมและ
พอตเตอร์มันพานักเตะไปเอ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปได้เรื่องนี้เหรอเนี่ย

ถ้าไป เบอร์โทรผมขึ้นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวคนที่บ้านคุณก็โทรมาเนี่ย

เข้ามามุมนี้เข้ามาเรื่องไพ่กันต่อ
เชลซีนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ

สองใบมาแล้วนะ
มาทรงดีแล้วนะอ่า
เจ็บมือไหมมึงอะโอ้ยโทษโทษโทษโทษ โอเคสเปอร์มาดูไม่ค่อยสู้ดีแล้ว นิดนึง อ่า
มา วัดกันไป อะ เรามาลุ้นใบที่สามกันนะ อะ เออ เออ ไป

โหมันมาเลยเว้ย มันมาเลยเว้ย
ให้เดี๋ยวใจเย็นให้เขาแปลก่อนให้เขาแปลก่อน

โอเคสเปอร์นะครับให้ห้าถ้วยเนี่ย

ความผิดหวังความเสียใจ
หรือว่าอาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าไง
โดนบุกทั้งเกม โง่เขาเรียกว่าไง อ่า
โงหัวไม่ขึ้นอะ แล้วหรืออาจจะมีปัญหา
เดี๋ยวถ้างงหัวไม่ขึ้นไม่ใช่
เออเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนหัวงูอะไรยังไงไม่รู้มันไม่ใช่งูหัว
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ เออเออดู ภาษามือไงเผื่อ

ถ้วยนะครับความหมายเนี่ยคืออาจจะเป็นแบบ
ผิดหวังหรือแบบ ไม่สมหวัง ไม่สมหวังแหละอะ
รวมถึงอาจจะแบบคิดแผนไม่ออกบอกไม่ถูก

เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้น้องเชอรี่จับฝั่งเชลซี
อะขออีกคนละใบทีมละใบ
ระหว่างเนี่ยเหมือนไพ่ฟันธงมาเลยว่า

โอ้นี่เขารับมาแล้วเขารับมาแล้ว

ผมเลือกมาแล้วอะ อะอะอะ

มาโอเค อ่าเชลซีมาแล้วนะครับ
เอ้าก็เมื่อกี้ก็สับโชว์เมื่อกี้อยู่ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ โอเค เปิดพร้อมกันเลยนะ หนึ่งสองสามโอเค ไม่ใช่ไปคือไปสับไพ่กันหรือเปล่าที่หนู โอเคโอเค อ้าว น่ะ
ยัง เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องดูเป็นเลย แค่เห็นหน้าไพ่ก็รู้แล้ว อะ
ไพ่เชล ไพ่สเปอร์ได้ Strength ส่วนไพ่เชลซีไพ่ The Emperor ไอ้สเปอร์ก่อน
เมื่อกี้เห็นท่านี้ไหมอ่านั่นแน่
ความหมายของไพ่ Strength นะครับ ก็คือไพ่แบบเหมือนเขาพยายามพยายามที่จะแบบ
เกลี้ยกล่อมหรือเป็นไพ่แบบเหมือนประมาณว่า

พร้อมที่แบบอยากจะลุยอยากจะสู้

เขาหากลวิธีทุกอย่าง

พยายามจะสู้กับ สิงโตแต่สู้ไม่ได้ไอ้ม้า
นางฟ้าสู้กับสิงโต

คุณจำไว้นะคุณจำไว้นะโอเคภาพมา

อาจจะทำให้สเปอร์เหมือนมีกำลังใจขึ้นมานิดนึงแล้วกันในการสู้สู้กับสิงโตตัวนี้

จักรพรรดิก็คือเป็นผู้สูงส่งอยู่แล้ว
มีอำนาจมีความพร้อมมีอาวุธอยู่ในมือมีอำนาจอยู่ในมือ
ดูทรงตามนี้แล้วเนี่ยเชลซีน่าจะมีการเตรียมพร้อมมาดีและมีอาวุธค่อนข้างครบมือ อืม
ถ้าสรุปเกมแมตช์นี้เนี่ย โอกาสที่เชลซีน่าจะชนะมีสูงมาก
เฮ้ยอันนี้ถ้าฟันทงเป็นสกอร์

ถ้า แปดศูนย์ เหมือนน้องเชอรี่บอกมันก็จะเยอะไป
ไม่ก็ฟันไว้ตอนแรกก็สองศูนย์ไง อ่า

สกอร์ค่อนข้างอาจจะมีการห่างกันประมาณสองลูกสองประตูขึ้น

ถ้าดูอย่างเงี้ย Emperor อย่างเงี้ย

โอ้ย อันมัน โก อ๋อรอรอรอ โอเค อะ อันนั้น เข้าเข้าตัวเองละ เข้าตัวเอง ค่ะ โอ้โห
ก็ถือว่านัดนี้เชลซีมีโอกาสที่จะชนะนัดนี้
น่าจะกำชัยในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แมตช์ นี้ไปได้ อ่า

ถ้าชนะเนี่ยนะ อันดับจะขึ้นมา
อันดับขึ้นมา ไม่อยู่นี่ ก็ถ้าเพื่อน
ก็ถ้าเพื่อนมันทิ้งเราไป เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ขึ้นตามเพื่อนไป ครับผม

เราต้องขึ้นไปแย่งไอ้สามข้างบนให้ได้

ยี่สิบแต้มอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต้มเดียวปีที่แล้วกูยังตามไม่ทันเลย

อีกสักคู่หนึ่งกว่าอันนี้อยากรู้มากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเชลซีนะคะ

อ๋อ เนี่ยกูว่าโอเค

กูแหละเป็น อยากให้กูแล้วตอนนี้เริ่มหมั่นไส้แทนแล้ว กูแหละ

การที่เป็นหมอมันเป็นเหมออะไรได้เนี่ย

อยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรของเราออกไปก่อน
ในการจะดูไม่งั้นแบบว่าจิตมันไม่บริสุทธิ์ไง เออมันไม่อยู่ตรงกลาง

ก็ไม่ได้อยู่ตรงกลาง อะนะ ณตอนเนี้ยเด็กมันมาอคติอย่างเงี้ย

อยากจะ เออจะหาว่าเผือกก็ก็ได้
เพราะว่าในฐานะของรองแชมป์กับ
อดีตแชมป์ของถ้วยนี้
คาราบาลครับและซึ่งได้คู่ชิงแล้ว

รบกวนคุณเชอรี่เป็นตัวแทนของ

ปัดก่อนด้วย อ่าสวยซะด้วย หนึ่งอะ อ้าวโอ้โหอ่า อ้าว คุณ

เติ้ลครับ จ้า สองอีก
ครับ มารายการนี้เจ็บมือมาก โถถัง อะ

ถ้ามองมุมนี้หรือแปลความหมายของเขานะ

แห่งนักบุญหรือเป็นไพ่ที่แบบพร้อม

ไพ่นักบุญก็คือเป็นไพ่ที่แบบ

เป็นผู้ที่แบบพร้อมที่จะสอนคน

มีอาวุธที่จะสู้รบอะ

จริงนะหนูจับไพ่ดีตลอดเลยนะ

ไพ่ใบนี้บอกก่อนเป็นไพ่ที่

ว่าไม่ได้โฟกัสอะเรื่องทีมแล้วล่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยคนดูอะโฟกัสที่คนจับ

พังทลาย หรืออาจจะ โอ้โห
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งการเตรียมพร้อมของเขา
ใช่ใช่ใช่ อาจจะมองได้ว่า

อุบัติเหตุกระทันหันเกิดขึ้น

ระดมความคิด มึงไม่ลงไปเตะบอลกันมั้งลงไปสุมหัวอะไรกัน
ลงไปแบบเหมือนประมาณว่าประชุมเพื่อให้แบบได้เกิดแผนหรือได้ผลงานที่ดีที่สุดตามที่เขาต้องการตามที่เขาวางแผนเอาไว้
ไหมก่อนถามดีไหม โอเคถ้าไม่ดีอีกอะไม่ต้องดูแล้วดูให้ผมเถอะ กลาง
ดูดวงกูเถอะ เออ โอเคอะ
ไพ่มาใบแรกก็ไม่ดีแล้วใช่ไหม เขาก็อาจจะต้องแบบเฮ้ยนักเตะเรา บาดเจ็บเขาก็ต้องมีการประชุมหรือต้องมี การ ตระ เตรียม อืม อ๋ ออ๋อมัน เหมือนว่า อ
อยู่ก็มีสถานการณ์อะไรบางอย่าง บังคับบังคับ
ทำให้ตัวผู้เล่นที่เคยคิดไว้ว่าเออจะเอาตัวเนี้ย อุ้ยเออเออดูไม่ไม่กรุงเทพใช่ป่ะ อ่า
ไม่เป็นไร อ่าโอเคเออแต่ตอนแรกที่คิดว่าจะเอาตัวนี้วางแผนไว้ แล้ว อ่า อ่า
อันนั้นมีอมยิ้มนะพูดจาเนี่ยมีอมยิ้ม

เรามาดูใบที่สามของทั้งสองทีมว่าเป็นอย่างไร

สกอร์แชร์บอลนั่นน่ะ โอ้ เออจริง

อ้าวกลับเข้ามาเรื่องไพ่สิบไม้นะครับ

เหมือนไอ้ที่เตรียมพร้อมมาดี

แบกภาระแบกความหนักหน่วง

จึงอาจทำให้แมนยูนัดนี้น่ะ

มันไม่คัดให้หรอก มันเอาห้าสี่สามสองลงแน่
ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยได้ไพ่หกดาบเนี่ย
ไพ่หกดาบเป็นความหมายแบบ
อะไปเรื่อยมาเรียง
พอเมื่อไหร่เราก็ค่อยลุยเมื่อนั้น

แล้วไปตัดสินแบบทดเวลาหรือว่า

เพราะถ้าดูตามนี้อะขอดู
ขอพูดถึงนิวคาเซิลใบสุดท้ายนิดนึง

ตามสถานการณ์หรือตามสภาพทีมของเขา
เหมือนเขาจะดูสถานการณ์ว่าจะเป็นอย่างไร
เขาก็พร้อมสวนนะ อ่า เขาก็พร้อมสวนนะ
ซึ่งอะเรามาหยิบ
ใบแบบไพ่จับใหญ่หรือไพ่

ไม่เคยรู้สึกกดดันอย่างนี้มาก่อน

อ่า ก็ไม่ให้

โอเค หยิบมาแล้วนะ เอาเว้ย ค่ะ

ไพ่ใบนี้คือไพ่ราชินี

กูสนใจคนจับไพ่นะตอนเนี้ย

กูดูโง่สุดแล้วตอนเนี้ย ใครเห็

บอกไว้ก่อนไพ่ใบนี้ไม่ได้แปลว่าโง่

เป็นไพ่แห่งความแบบเหมือนเด็กที่อยากจะริเริ่ม

พร้อมแบบเหมือนพร้อมสู้ที่แบบ
ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรแบบเหมือน ลองยิงประตูตัวเองบ้าง ไม่ถึงขนาดนั้น

เขามีโอกาสเมื่อไหร่เขาก็พร้อมใส่เมื่อนั้นนะ
แต่อันนี้เราถามในคำถามสุดท้ายว่า

ถ้าฟันธง นะครับ ไม่ ได้เพราะนี่เห็นไหมเห็นตราเขาไหม
อ๋อคือมันจะมี bias เดี๋ยวฟันให้

ดูจากไพ่แล้วพี่เอาจริงแล้วเนี่ยนะ

อ่า เพราะว่าไพ่สุดท้ายถามว่าใครจะได้ถ้วย อ่า
งั้นขอกราบลาสวัสดี ครับอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

ดูจากหน้าไพ่แล้ว ที่จับไพ่ อ่าหน้าไพ่

ว่าเพจเขาดูว่า เอ๊ะทำไมเราเอาดวงเราน่ะไปเสี่ยงกับกับ ทีมของเขา
แล้วถ้าผลของเขาออกมา ผิด อ่า
ก็คืออยากให้แฟนนิวคาสเซิลทั้งหลายเนี่ยพิจารณาว่าส่วนหนึ่ง

ทำไมรู้สึกว่า เหมือนช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี ทำไมครับ
ต้องไปบำเพ็ญกุศลอะไรที่ไหนยังไงนะ

ในปีนี้เนี่ยโอกาสที่แมนยูน่าจะได้ถ้วย
ชิงชนะเลิศแมชนี้นะครับ

ส่วนนิวคาสเซิลโอกาสไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
มีแต่ต้องสวนกลับแล้วก็วางแผนให้ดีๆเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะแมนยูมีโอกาส
ส่วนนิวคาสเซิลก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันที่จะได้ ครองถ้วยคาราบาวครับ

นะ ครับ จ้ะ อืม แต่ว่า นิวคาสเซิลเนี่ย พลาดพลั้งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นผลมาจาก
คนจับคนจับมันห่วยเข้าใจไหม

หนูยังไม่ได้พูดเอ่ยชื่อใครเลยพี่

ไม่เป็นไรก็ปีที่แล้วได้มาแล้ว

ถึงบอกว่าถ้วยยิ่งใหญ่นี่นี่คาราบาลครับนะครับ

ใช่ใช่ กี่ปีแล้วห้าหกปีแล้วอะที่พี่แอดเขาเข้าไปไป ไปมอบถ้วยให้ไปมอบถ้วยให้ นะครับก็
นั่นแหละก็ยังไงก็เป็นถ้วยหนึ่งที่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะไม่ใช่ถ้วยใหญ่ขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ก็ใหญ่ขึ้น เพราะว่าทีมใหญ่เขาได้ไปแล้ว นั่นแหละที่จะอวดมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกที่ ใช่ครับ อ่า
มาเนี่ยมีแค่นี้แหละ นะครับ อ่าเนี่ยจะจับอะไร
มีแต่ม้า ไม่ใช่ ไม่มีบอลเลยอะ พี่ เนี่ยก็คือกระต่ายหมายจันทร์ชัดๆ อัน นี้ชอบ
คือกูอดใช่ปะ เดี๋ยว อันเนี้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้หัวเราะเนี่ยหลุดจริง
ไม่พี่เห็นเนี่ย มีแต่ม้า คิดไม่ถึงจริง เออ เดี๋ยวนะอะ
ถ้าแปลอย่างนี้นะอันนี้แปลเลยใช่ไหมเนี่ย
แปลเลย เออไปไปเลยอันนี้นอกรอบเฉย ห้าสิบห้าสิบ อืม
ครึ่งหนึ่งเป็นนักบอลครึ่งหนึ่งเป็นนักขี่ม้าเหรอ อ้าว
แต่บอกไว้ก่อน ไม่ใช่ เออมันมีแต่ม้าจริงๆว่ะ
อัศวินเนี่ย เป็นตัวแทนของนักรบได้นะ นักรบ กูเป็นมีแฟน
นักรบเลยเหรอ ไม่ใช่นักรบนักรบในตรงเนี้ยคือเป็นเรื่องอะไรที่แบบมีมีการแข่งขันเข้ามา ถ้าการแข่งขันมันก็มองไปได้ด้วยว่าเป็นนักกีฬาก็ได้ ตายนะ ตีไก่อย่างงี้ปะ แข่งขันแข่งขันไง เปิดเปิด เปิดไพ่ให้กล้องดูหน่อย

แล้วก็อัศวินถือดาบ เนี่ยอัศวิน เนี่ยมีแต่

เออถ้าอย่างนี้ก็ได้อย่าไปคิดเยอะอย่าไปนอน คือเป็น
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงมันยังดูมันยังดูไหมฮะ
แต่พอเป็นผู้ชายสมมุติว่ามึงอย่าหมกมุ่นเกินไปแล้วดูเป็นเรื่อง
อย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปจริงจังอะไรกันมาก

ความใฝ่ฝันสูงสุดอยากมีหลัวเป็นนักเตะเชลซี
อ๋อเหรอ อ่าโอเคจบ จบ
จบเถอะ โอเค อะ

ผลคู่แรกจะเป็นไงผลคู่สองจะเป็นไง

มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้ผัวที่ขี่ม้า

อุ้ย หรือว่าแบบ
อะเริ่มไปกันใหญ่แล้ว
การหาลิงก์การหาจุดเชื่อมโยงเขาเก่งเหมือนกันนะ
เริ่มไปกันใหญ่มากแล้วเนี่ยอะ โอ้ย

ผลงานหน่อยครับ ผลงานอะไร ผลงานไม่ได้มีอะไร

ผลงานของฉันก็คือผลงานของเชลซีนั่นแหละ

ได้ฝากติดตามเพจที่มีแต่ความเกี้ยวกาดเรื่องเชลซี

จริงน่าจะเป็นเพจแบบเชลซีอะไรสักอย่างไปเลยอะไรอย่างนี้

ดูน่าจะไม่มีเรื่องอื่นแล้วตอนเนี้ย ไม่มีเรื่องอื่นอะไรเงี้ยก็มีเออมีมีอืมมีมีอยู่มีอยู่ บอกเลยมี อ๋อ ขาย

ลองเข้าไปดู อ่าก็ไปติดตามแฟนเพจของน้องเชอรี่ได้นะคะ

เจอกันบ่อยด้วย มาทำ อย่างนี้เลยดูเสียงเอานะ อ่า อุ้ย
เราต้องเราให้เกียรติสตรีอยู่แล้ว
เทปหน้า เออ เอาเหรอ อะโอเค

ถ้าพี่ไม่เข็ดแล้วนะ อ่า ไอ้พวก
ถ้าไปลองไล่ดูแขกรับเชิญพวกพี่ไม่มีเข็ดซ้ำตลอด

นะครับโอเค นะยังไงก็ฝากรายการเราเหมือน เดิมนะครับ อะ ครับผม
ทุกวันศุกร์ประมาณทุ่มหนึ่งโดยประมาณ
แต่ถ้านะคะคุณผู้ชมอยากจะดูพิธีกรที่เป็นผู้หญิงบ้าง
ก็ให้คุณผู้ชมโหวตเข้ามาโดยการดูคลิปนี้
แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่า
อยากให้เชอรี่มาเป็นพิธีกรอยากให้เชอรี่มาเป็นพิธีกรนะคะครับ

ต้องมีเก้าอี้ของใครสั่นบ้าง นะ อ่า
ผมว่าน้องเชอรี่ต้องไปหัดดูไพ่
ดูได้นะ เมื่อกี้เห็นไหมหนูก็ดูได้

ปิดรายการแม่งเลยจบๆไป ดีกว่าโอเค
ไม่งั้นตำแหน่งตัวเนี่ยกูจะไม่ได้อยู่เนี่ย
โอเคเจอกันใหม่เทปหน้าไหม